อันนี้เป็นผับที่เขาปิดปรับปรุงอยู่
นี่คนตกใจนะคะ
เย็นวันศุกร์เนี่ยคนที่ขับรถอยู่ตรงนี้เห็นแล้วโอ้โหควันมันเยอะมากจริง
แล้วทั้งข้างบนข้างล่างนะถนนแถวนี้นะสาหัสสากันนะฮะเย็นวันศุกร์เนี่ยกำลังเลิกงานเลย
โชคดีสองอย่างก็คือหนึ่งเขาปิดปรับปรุงอยู่ก็เลยไม่มีคนนะ
แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ห้าโมงเย็นถ้าเปิดอยู่ก็คนก็ยังไม่เข้าไปเที่ยวอยู่แล้วนะครับ
นี่เป็นภาพที่มีผู้บันทึกเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุไว้ได้นะครับห้าโมงเย็นครับ
ย่านถนนพระรามเก้าที่มีกลุ่มควันดำพวยพุ่งขึ้นมานะฮะเห็นกันอย่างชัดเจน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปช่วยดับเพลิง
อยู่ด้านหลังอาคารว่องวานิสท่านที่อยู่แถวนั้นคงรู้จักกันดีนะครับ
เพลิงนี่ลุกไหม้ไม่น้อยนะครับรุนแรงมาก
การจราจรก็ติดขัดนะครับใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง
เจ้าหน้าที่จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แต่ก็ยังต้องฉีดน้ำเลี้ยงต่อนะครับเพื่อรอให้เพลิงดับสนิทจริง
ล่าสุดนะครับมีการเปิดเผยข้อมูลออกมา
บอกว่าสถานบันเทิงแห่งนี้แอปอาริน่าเนี่ยเป็นสถานบันเทิงชั้นเดียว
กำลังปิดปรับปรุงอยู่นี่ฮะโอ้โห
คือมีช่างสิบกว่าคนตอนนั้นเข้าไปซ่อมแซมปรับปรุงอาคารอยู่คุณเขียนมาสอน ค่ะ
ระหว่างที่กำลังทำงานกันอยู่ปรากฏว่ามันมีสะเก็ดไฟจากชั้นโครงหลังคา
ตกไปใส่เฟอร์นิเจอร์ไม้ มันก็เลยเกิดเปลวไฟลุกขึ้นมา
ช่างที่ทำงานกันอยู่โดยเฉพาะอยู่ด้านบนหลังคาไง ค่ะ
เปลวไฟลุกขึ้นมาก็พากันวิ่งหนีออกจากจุดเกิดเหตุก่อน
เพื่อเอาตัวรอดระหว่างนั้นไฟมันก็ลุกลามขึ้นเรื่อย
อกจากตัวอาคารแล้วนะคือแถวนั้นออฟฟิศเยอะ
เวลากลางวงกลางวันเขาก็เอารถมาจอดอยู่แถวนั้น
ใช่มันมีพื้นที่โล่งสำหรับจอดรถของผับค่ะ
คนก็ไปจอดรถกันมีรถเสียหายไปด้วยคันหนึ่ง
ออฟฟิศทำงานธนาคารอาคารแถวนั้นก็จอดแถวนั้น
เขาก็ตะโกนบอกกันว่าไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้นะฮะ
ปรากฏว่าคนที่ทำงานแถวนั้นพอรู้ข่าวว่าเราจอดอยู่แถวนั้นก็รีบมา
แต่คันนี้ที่ผ่านเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชม
เขาบอกเขามาแล้วคุณเขียนมาสอนแต่มันไม่ทัน
มันไม่ทันค่ะแล้วมันจอดใกล้กับตัวอาคารมากด้วยไงคะ

คันอื่นเขาก็วิ่งมาทันถอยออกไปทัน

ทั้งคันเลยครับวอดเลยฮะ
เจ้าของชื่อนางสาวสุริรัตนอินเอี่ยมอายุห้าสิบสามปี
นางสาวสุรีรัฐบอกว่าทำงานอยู่ตึกแถวนั้นแหละใกล้กัน
ได้ยินคนตะโกนบอกไฟไหม้แถวที่จอดรถเอาไว้
ก็ไปกับเจ้าของรถอีกหลายคันวิ่งมาดูรถกัน

แต่ของตัวเองไม่ทันไหม้ทั้งคันเลยฮะก็ทำอะไรไม่ได้
ก็ได้แต่ยืนมองรถของตัวเองถูกไฟไหม้ทั้งคันคันนี้ค่ะ
คือยืนมองอยู่รถเราโอ้โห ทำอะไรไม่ได้อะ

ก็คงต้องรอให้ทางประกันเขาเจรจากับเจ้าของอาคาร

เพราะว่าเป็นต้นเพลิงนี่เจ้าของอาคารอะโอ้โห
แต่ว่าไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
โอ้โห ใครจะไปคิดนะ อย่างนี้ต้องต้องบอกว่าโชคร้ายจริง ใช่ค่ะ
อืมก็ยังดีไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ